แคนดี้รักแก่นคุณผู้ชมขาไม่ใช่อะไรไปแก้บน

นักร้องลูกทุ่งสาวตัวแม่สายมูกาดอกจันทร์ไว้เลย
แคนดี้รากแก่นเอาอีกแล้ว
เมื่อวานนี้ค่ะพี่แคนดี้ก็ตั้งใจเดินทางไปไหว้ขอบคุณพ่อปู่พญานาค
แล้วก็พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมานะคะ

หลังจากที่เคยมาขอพรพ่อปู่เอาไว้
บอกว่าขอให้ธุรกิจใหญ่ที่กำลังทำนี่นะ
ประสบความสำเร็จทำมาค้าขึ้นค้าขายร่ำรวย

ครั้งนี้ค่ะนอกจากจะมาขอบคุณพ่อปู่แล้ว
ยังตั้งใจมาขอพรให้ธุรกิจเรื่องของการเกษตร
เจ้าตัวกำลังจะทำประสบความสำเร็จอีกด้วย
เพราะว่าอะไรอยากจะช่วยเหลือพี่น้องชาวเกษตรกรนั่นเองค่ะ

อ้าวมัวแต่ว่าอยู่นั่นแหละเตรียมซีมายัง
เอาตัวเลขมงคลมาฝากสักที
พี่แคนดี้ก็ไม่พลาดคุณผู้ชมรู้ใจกันอยู่แล้ว
เพราะว่าเดินทางไปทำบุญครั้งนี้ของเจ้าตัวนี้นะ
สตาร์ทรถคันใหม่ไปเลยรถคันใหม่ป้ายแดงค่ะ
เลขทะเบียนก็คือนี่คอระคังสาม
เวลาเลขสวยอยู่บนป้ายสีแดงนี่มันเด่นดีเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ

ไปให้พ่อปู่พญานาคช่วยอวยพรถือว่าเป็นรถขนเงินขนทอง
มีแต่ความโชคดีหมานค่ะ
ซึ่งพี่แคนดี้เนี่ยแอบกระซิบบอกนักข่าวของเรามาด้วยว่า
ครั้งก่อนนะคุณที่มาวัดแห่งนี้นะ
ป้ายทะเบียนรถที่ขับมาเนี่ยให้โชคไปเต็ม

ครั้งมาซ้ำอีกครั้งมันอาจจะให้โชคอีกครั้งก็ได้

และใครที่มีโชคก็อย่าลืมแบ่งเงินมาร่วมทำบุญกันด้วยนะ
ถ้าเกิดว่ารับโชคกันไปเนาะ ไม่ธรรมดา

ส่วนคนนี้ไปต่อกันเลยก่อนอื่น
พี่ไก่จันจวงดวงจันทร์ค่ะ

คือพี่แกก็มีวันคล้ายวันเกิดนะ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาปีนี้

นี่ สี่สิบเจ็ด ปีแล้ว

ไก่ก็เดินทางไปไหว้ขอพร

ไปที่วัดกลางบางพระแล้วก็วัดดอนขนากที่จังหวัดนครปฐมคุณผู้ชม
ไปขอพรพญานาคเก้าตระกูล
ตระกูลเดียวก็ว่าปังแล้วนี่มาเก้าตระกูลคุณผู้ชมนะ

แน่นอนอุดหนุนมาจ้ะคุณป้าจ๋ามาเลยค่ะ
ป้านั่งยิ้มหวานเลยนะอุดหนุนมาสองใบ
แล้วก็ไม่ได้เลือกเองนะให้คุณป้าช่วยหยิบให้
แล้วผู้สื่อข่าวของเราอยู่ว่างไม่ได้เลย
ไปสอบถามมาให้เรียบร้อยเลยว่าพี่ไก่
ลอตเตอรี่เลขที่คุณป้าหยิบมาเลขอะไร
คุณผู้ชมค่ะขึ้นมาปั๊บเขาให้ โอ้
เลขที่พี่ไก่ซื้อมาก็คือ
และอีกใบหนึ่งก็คือเก้าเจ็ดเจ็ด
พี่ไก่เขาบอกไว้แล้วว่าคุณป้า
ถ้าหนูถูกรางวัลนะหนูสตาร์ทรถกลับมาหาคุณป้า
พร้อมกับพ่อปู่พญานาคเก้าตระกูลทันที
นี่ไงคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าเนี่ยหกตัวจวด

เผื่อใครไปซื้อตามโดยเฉพาะคุณพลอย

เออตอนนี้ไม่รู้ว่าจะซื้อทันไหม
เหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงนับถอยหลัง

ถ้าใครซื้อมาติดตรงตามตัวนี้